คุณผู้ชมคะแน่นอนเรื่องของคดีความเรายังคงต้องรอความชัดเจนต่อไปนะคะ
จากฝั่งเจ้าหน้าที่ต่างด้วยแต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย
คือวันแรกของงานพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดานะคะ
ซึ่งก็มีการเตรียมการเรียบร้อยแล้วล่ะที่คริสตจักรนี่นะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าบรรยากาศที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพวันนี้
เห็นไหมคะครับจะเห็นตั้งแต่การ์ดแล้วนะคะว่าโทนสีของงานก็คือจะเป็นสีโอโร
ส สีส้มอ่อน ชั้นหนึ่งจัดซุ้มดอกไม้กุหลาบโทนสีขาวชมพูโอโรสและดอกไม้อื่นๆมีเทียนไฟฟ้า
เปิดไฟส่องสว่างแล้วก็ภาพของคุณแตงโมเอามาตั้งไว้ ครับ
ที่สองค่ะจะเป็นพื้นที่รับรองแขกและสื่อมวลชนนะคะ ส่วนห้องจัดพิธีจะอยู่ในห้องประชุมชั้นที่สาม
ซึ่งในงานเนี่ยเขามีการตกแต่งด้วยริ้วผ้าโทนสีขาวบรรยากาศก็จะคล้ายๆกับงานแต่งงานรื่นเริง
เขาบอกว่าเปรียบเหมือนกับสวรรค์นะคะ ประดับประดาด้วยดอกไม้สีขาวที่คุณแตงโมชื่นชอบ
โดยเฉพาะดอกทิวลิปซึ่งสั่งพิเศษมาจากต่างประเทศเลยแล้วก็จะมีดอกอื่นๆแซมมาด้วยเพื่อสร้างสีสันให้สดใสนะคะ
มีพี่หนูนาอิงฟ้าหน้าบุญเป็นคนดูแลเรื่องจัดดอกไม้แล้วคุณรุตเนี่ยดูแลเรื่องการจัดริ้วผ้า
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทั้งหมดเลยค่ะเขาบอกว่าตลอดทั้งสองวันเนี่ย
คุณเบิร์ต คุณเบิร์ตแฟนหนุ่มคุณแตงโมศิลปินดาราหลายคนเลยทยอยกันมาช่วยจัดเตรียมงาน
ซ้อมพิธีอะไรคุณแตงโมนิดาแน่นอนหนึ่งในนั้นคุณโบทีเค มีคุณกระติ๊บชวันกรด้วย
คุณกระติ๊บเนี่ยจะทำหน้าที่พิธีกรในงานวันที่สิบสามมีนาคมนะคะ
ซึ่งก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มนักแสดงเรื่องคีตาเบญจาความรักทางช่องเจ็ด

คุณเชียร์ที่คำพรเป็นคนลงเอาไว้นะคะ

ภาพนี้เป็นการรวมตัวที่บอกว่าวันที่สิบสามเนี่ยจะเป็นการรวมตัวแก๊งเบญจาคีตาความรัก

คือจริงถ้าเป็นคนยุคแปดสิบอายุประมาณสักแบบสามสิบอะไรอย่างนี้ทันแน่นอน
ซึ่งในปัจจุบันทุกท่านก็โอ้โหโด่งดังมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลย

คุณโบทีเคค่ะคุณโบสุรัตนาวีนะคะก็บอกว่าทุกคนตั้งใจจริง
ตั้งใจแล้วก็พยายามจัดงานอย่างเต็มที่
เพื่อให้ภาพงานไว้อะไรออกมาสวยที่สุด

ประดับประดาษด้วยดอกลิลลี่ที่คุณแตงโมชอบ

คุณโบเธอก็บอกว่าก็ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
อย่างที่อย่างที่เธอให้สัมภาษณ์ไปนั่นแหละ

คือวันนี้เราก็เจอคุณเบิร์ตนะคะแต่คุณเบิร์ตบอกว่า

ก็ตอนนี้ก็คือรอเรื่องของการสรุปสำนวน

แล้วก็ถ้าเขาส่งสำนวนยังไงไปทางอายการก็เดี๋ยวเรา
ว่ากันตรงนั้นอีกทีแต่ขอโฟกัสที่งานของน้องโมก่อนละกันเบิร์ตเหรอ ก็วันนี้ก็ยังดูไม่
เท่าไหร่ค่ะ ก็ให้กำลังใจเขา ใช่ค่ะก็ทุกคนก็ต้องให้กำลังใจกันละกัน

คือทุกคนจะรู้ว่าอยากให้ผ่านงานไว้อะไรไปก่อน

คือจริงเบิร์ตเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกค่ะแค่

ในเวลาไว้อะไรของเขาก่อนนะคะเรื่องอื่นๆเดี๋ยวค่อยว่ากัน ซึ่งอย่างที่หลายคนน่าจะอันนี้คือคุณเบิร์ตเนี่ยค่ะก็อย่างที่บอกก็เห็นแหละแต่เขาก็ยังไม่พร้อมที่จะพูดคุยอะไรอะนะ เอออย่างที่คุณผู้ชมเห็นในลักษณะของการ์ดในที่แชร์กัน
โลกโซเชียลแล้วนะคะว่าเขาจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนด้วยทั้ง สาม วันเลย ใครจะไปร่วมงานวันไหนเนี่ยคุณต้องสแกน คิว อาร์ Code ของวันนั้นๆนะคะ แล้วก็สำหรับพื้นที่สถาน ครับ ครับ
จัดพิธีเนี่ยจะต้องมีการผ่านจุดคัดกรองที่โถงทางเข้าชั้นหนึ่งมีการตั้งโต๊ะตรวจรายชื่อผู้ลงทะเบียนร่วมงาน

จุรถได้ประมาณสี่ร้อยคันนะคะ

เชื่อว่าหลายคนก็น่าจะได้เห็นแล้วเหมือนกัน

มีการแจ้งออกมาแล้วว่า
ที่นั่งในพิธีเต็มแล้วทั้ง

ใช่ค่ะคือตอนนี้เนี่ยที่นั่งเต็มหมดแล้ว

ก็ต้องรับชมผ่านทาง

หรือไม่ก็ติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีนี่แหละครับ

เราก็จะเกาะติดทั้งเรื่องคดีแล้วก็พิธีต่างที่ไว้อะไรให้คุณตังโมด้วย

ยังไงดีคะคุณแม่ตอนนี้เป็นยังไงแล้ว
ไปตามคดีของลูกสาวที่สพเมืองนนทบุรีเนี่ย

ถึงขั้นลมแรงเลย

ดมยาลมก็มีนี่เห็นนักข่าวเยอะแม่บอกเดี๋ยวแม่จะกระโดดแล้วนะ

ต้องไปตามคดีไปหากับชุดสืบสวนที่กองบังคับการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง

แล้วคุณแม่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มนอกจากที่นี่

ไปเจอคุณแม่คุณแตงโมคุณแม่พนิดา ที่ห้างแห่งหนึ่ง

ภาพคุณแม่นี่
คุณแม่ไปซื้อของนะครับ

ชาวโซเชียลบอกจำชงจำชุดได้ในคลิปบางคลิปบอกอียังวะ
อะไรประมาณอย่างนี้แม่บอกเกือบจะเป็นลมความดันขึ้น
เอ้าแล้วมาเดินช้อปปิ้งอะไรได้ยังไง ความจริงมีเป็นคลิปด้วยนะฮะ อ่า ค่ะ
นอกจากคนที่จะถ่ายภาพถ่ายได้เนี่ยนะครับ บอกบางคนบอกไหนบอกปวดหัวไง
เป็นลมไปสามสี่รอบนะเดินช้อปปิ้งเฉยเลย
ก็คือความจริงแล้วมันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไรนะถ้ามองแบบ
แบบเป็นธรรมเป็นกลางหน่อยนะ อ่าคือถ้าเอาแบบเอาแบบแฟร์เนอะ
ให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายก็จริงคุณแม่เขาก็มีมีโอกาส
ที่จะไปไหนมาไหนก็ได้แหละเขาก็มีสิทธิ์อะเนาะ
อาจจะแวะไปซื้อของอะไรก็ได้ แต่บางคนก็ไปตีความว่าเออแหม อืม
ไปเดินช้อปปิ้งยังไงงานลูกยังไม่เสร็จ
บางทีแม่อาจจะแวะไปซื้อของอะไรก็ได้ อาจจะไปซื้อเสื้อผ้าใส่ไปงานหรือเปล่า
หรืออะไรอย่างนี้ อ่านี่ฮะคุณแม่อยู่นู้นอะ
ตรงที่เราวงเอาไว้ให้นะคะน่าเสื้อสีสีดำ
บางคนไปดูนู่นเลยนะ ไปไปเห็นคุณแม่มาตามคดีหรือว่าให้สัมภาษณ์สื่อเนี่ย
คือเมื่อวานคุณแม่บอกเครียดอยู่สองเรื่องนะค่ะเรื่องหนึ่งก็เรื่องทนายความค่ะอ่า
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องมีคนเนี่ยไปหาว่าแม่เนี่ยเอาทรัพย์สินเอากระเป๋าของลูกสาวคือคุณตังโมเนี่ย
ไปชงไปใช้อะไรพวกเนี้ย นี่คนก็เลยบอกเอ๊ะแม่นาฬิกงนาฬิกาที่แม่ใส่นี่มันใช่หรือเปล่า
เอาของคุณตังโมมาใส่หรือเปล่านี่ฮะคือคุณแม่บอกว่าตอนที่ไปบ้านของคุณตังโมเนี่ย
ไปเอาก็แค่กระเป๋ากุชชี่ของแม่ที่ซื้อไว้นานแล้วแค่ใบเดียวส่วนนาฬิกาตรงนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ ที่มีคนบอกว่าเรือนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ ภาพหนึ่งเห็นชัดว่านาฬิกาของคุณแม่
คุณแตงโมเนี่ย จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับนาฬิกาของคุณแตงโมตัวเรือนตรงขอบหน้าปัด
จะเห็นชัดว่าเป็นคนระเลือนนะฮะ สิ่งที่เหมือนกันคือสายสีขาวกับหน้าปัดสีขาว
แต่ที่ต่างกันอย่างชัดเจนคือขนาดของหน้าปัดของนาฬิกาของคุณแม่
จะมีขนาดใหญ่กว่าขอบโลหะที่หน้าปัดนาฬิกาแม่ก็เป็นสีเงิน
ความคืบหน้าคดีต่างคุณตังโม เราก็เกาะติดให้ทุกวันนี้แหละ
แต่ว่าข่าวสารภาคส่วนอื่นต้องยอมรับว่านี่ก็มีอยู่เหมือนกัน